ข่าวนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยจะให้ดู
กล้องวงจรปิดดูภาพนี้มันสะเทือนใจ

แต่พอมีการทำร้ายร่างกายกันยังไงก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
ดูสิพยายามห้ามแต่ฝ่ายชายแบบทุบทุบทุบ

ถ้ามีเสียงจะได้ยินเสียงความเจ็บปวดแหละ
แต่นี่เห็นไหมผู้ชายลงมือกระหน่ำเลย
คู่นี้เขาเป็นสามีภรรยากัน
แต่สามีทำร้ายภรรยาแบบนี้เหรอ

หลังมือเข้าไปจนผู้หญิงหงาย
ใช่ค่ะทั้งตบกระชากดึงผมจิกผมโอ้โหแบบนี้
ขออภัยคุณผู้ชมนี่ความรุนแรงในครอบครัวนะ

ใช่ค่ะแล้วคลิปพวกนี้สสไผ่ลิกอะค่ะ
สสกำแพงเพชรพักเศรษฐกิจไทยเนี่ยนะคะเอาคลิปนี้มาโพสต์
อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณไผลลิกด้วยนะ

เขาได้รับการร้องเรียนมาจากฝ่ายหญิงที่ถูกทำร้ายในคลิป

ว่าถูกสามีทำร้ายมานานหลายครั้งแล้ว

สภาพจิตใจของภรรยาเนี่ยนะคือเธอย่ำแย่มากเลย
ตอนนี้เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าโดนสามีทำร้าย
แล้วฝ่ายผู้หญิงเองต้องอดทนมาตลอดเลยเพราะว่าอยากอยู่กับลูก
ฝ่ายชายก็ขู่ไงไม่ให้เข้าใกล้ลูกด้วย
นี่เรื่องนี้เคยไปแจ้งความสี่ครั้งแล้วนะคะ
แต่เรื่องมันเงียบทั้งที่หลักฐานคุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูสิ

แล้วสสไผ่ลิกเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกี่ยวไหมล่ะ
เพราะว่าสามีที่ทำร้ายเมียเนี่ยฝ่ายสามีน่ะเขาเป็นลูก

ไม่คุณจะเป็นลูกใครก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็นี่ไง ฝ่ายหญิงเขาก็มีพ่อมีแม่เหมือนกันนะ
ถูกต้องครับคือไม่ว่าจะลูกใครก็ตามไม่ควรถูกทำร้ายแบบนี้แล้วล่าสุดค่ะ
กู้ภัยแล้วก็ตำรวจไปช่วยเหลือผู้หญิงนะเอาตัวออกมาจากบ้าน
เพราะว่าโดนฝ่ายชายทำร้ายเนี่ยบอบช้ำจมูกหัก
คุณคิดดูมีรอยเขียวช้ำที่ตาเลือดออกด้วย
แล้วพอพ่อของฝ่ายหญิงเขารู้ข่าวเขาเห็นภาพแบบนี้นะ

ดังนั้นสสไผ่ลิกเนี่ยก็ต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้ฝ่ายหญิงนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันยอมความไม่ได้มันกลายเป็นคดีอาญา
ที่เราเอาให้คุณผู้ชมดูแค่สองคลิปนะ
จริงยังมีอีกมากกว่านี้แล้วคลิปมันรุนแรง

คุณไผลลิกไม่ได้เอามาเปิดเผยในโซเชียลเนอะแต่เก็บไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งตำรวจ ถูกต้องแล้ววันนี้วันที่เจ็ดใช่ไหม
เดี๋ยวเขาจะพาผู้เสียหายฝ่ายหญิงไปแจ้งความที่สอนอสุทธิศาล
ยืนยันเลยยังไงจะช่วยฝ่ายผู้หญิงที่ถูกทำร้ายให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ครับ
จริงผมคลิปที่ผมเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
มีประมาณหกเจ็ดคลิป แต่ว่าคลิปส่วนหนึ่งเนี่ย
เป็นคลิปที่อยู่ต่อหน้าลูก

ผมก็เลือกอันที่ไม่มีลูกไม่มีอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันจะเป็นตาบาปของเด็กมาหลายครั้ง
แล้วเหตุการณ์ที่ผัวเมียภรรยากันเนี่ย
สามีภรรยากันกระทืบกันแล้วจนเสียชีวิตเนี่ย

ด้วยการที่ถ้าเราไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรเลยเนี่ย

มันพอสักครั้งนึงเนี่ย
อย่างเห็นในคลิปแบบบีบคอถ้ามันพลาดพลั้งขึ้นมาเนี่ย

นี่ครับคุณผู้ชมใครก็ไม่ควรจะถูกทำร้ายแบบนี้นะ

แล้วก็ตอนนี้นะฮะทางฝ่ายหญิงเองเอาเป็นนามสมมุติแล้วกัน
ว่านางสาวบีอายุสามสิบห้าปีที่โดนสามีทำร้ายเนี่ย
หน้าตานะเธอหน้าตาของเธอเนี่ยโอ้โหปูดบวมร่างกายบอบช้ำ
แล้วก็โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตใจเลย
จิตใจเธอวิตกกังวลหวาดกลัวตลอดเวลานะฮะ
แล้วก็ความคืบหน้าทางคดีก็ไม่มีเลยนะครับ
ดังนั้นเธอไปยื่นหนังสือแล้วนะ
ยื่นหนังสือให้ทางคุณไผลลิกนะครับ
แล้วก็ไปยื่นหนังสือให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

นี่ไงเดี๋ยววันนี้ถึงจะพาไปแจ้งความที่สอนอสุทธิศาล

แล้วก็อยากให้เธอได้รับความเป็นธรรมด้วยเนาะ

คุณเป็นผู้ชายคุณอย่าไปทำร้ายผู้หญิงแบบนี้นะ